คุณผู้ชมจะบอกว่าเรื่องการทำบุญเนี่ยจะว่าไปคนบันเทิงเรานะคะ
งานบุญงานกุศลไม่เคยพลาดแทบทุกคู่อยู่แล้ว

ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวันออกพรรษาใช่ไหม
นี้คนบันเทิงนู้นมุ่งหน้ากันเข้าวัดทำบุญกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีใครก็อยากทำนะคุณ
นี่แหละงานกุศลคนบันเทิงไม่เคยไม่เคยขาดตกบกพร่องค่ะ
ยิ่งช่วงเทศกาลทำบุญกระถิ่นหลังออกพรรษาแบบนี้
จะเห็นได้เลยว่าเหล่าซุปตาคนดังที่เป็นพุทธศาสนิกชน

อย่างคู่รักสายบุญค่ะก็เจาะคิวว่าเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเต็มที่แล้วนะคะ
สำหรับพุทธพุทธิชัยแล้วก็จุ๋ยวรัทยาค่ะก็ควงกันไปทำบุญทอดกระถินแรกของปี
ที่วัดเวลุวนารามค่ะจังหวัดราชบุรีบ้านเกิดของหนุ่มพุธนั่นเองนะคะ
งานนี้บอกเลยว่าสุขใจไปกับสาวจุ๋ยจริงค่ะ
เพราะว่าได้ร่วมทำบุญกับครอบครัวของหวานใจด้วย
เห็นภาพแล้วก็ดูเอาเถอะค่ะคุณผู้ชมคะนี่แหละนะคะ
นาคตศรีสะพ้ายบ้านเกษตรศิลป์ค่ะน่าจะไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วนะจ๊ะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่หวานค่ะก็จูงมือกันเข้าวัดทำบุญเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นคู่ของนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อุ้มลักษณะกับบอลกฤษณะค่ะ
นี่ก็เป็นไปเป็นเจ้าภาพร่วมนะคะในการทอดกฐินที่สำนักวิปัสสนาพัฒนาทางจิตจังหวัดตรังค่ะ
ร่วมสืบสารประเพณีทำบุญทางพุทธศาสนาแบบนี้ก็ต้องขอให้ผลบุญหนุนนำให้ทั้งสอง
เขามีข่าวดีเรื่องงานมงคลให้แฟนคลับได้ร่วมยินดีกันไวๆด้วยนะจ๊ะ
นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีลูกทุ่งสาวดอกย่าในป่าปูนตายอรไทยค่ะที่เป็นเจ้าภาพทอดกฐินเหมือนกัน
แล้วก็เธอก็ไปร่วมหล่อองค์หลวงปู่หมุนถิตศรีโลนะคะที่วัดป่าหนองลม
ขออภัยค่ะวัดป่าน้องถูกแล้ว วัดป่าน้องลมจังหวัดสระแก้วค่ะค่ะคุณ
ร่วมด้วยผู้จัดการส่วนตัวของเธอนะคะแล้วก็คุณครูเพลงชื่อดังคุณครูสลาคุณวุฒิค่ะ
งานนี้อิ่มบุญสุดๆเลยนะคะเพราะว่ายอดบุญกฐินร่วมกันบริจาคเนี่ยสูงถึงสี่ล้านกว่าบาทเลยคุณผู้ชม
โอ้โห คือต้องร่วมอนุโมทนาบุญกับ ทุกๆคนเลยแหละช่วงนี้ นะทำบุญ เดินสายทำบุญกันจะได้มีความสุขกันตลอดปีนะจ๊ะ ค่ะ เป็น จ้ะ ค่ะ อืม
ก็อย่าดูที่ตัวเงินนะคะ ก็ถือว่าเป็นแรงที่พี่ๆน้องๆในวงการและนอกวงการรวบรวมกันศรัทธา แล้วก็ฝากคนลูกทุ่งนะคะ อย่างครูสลาแล้วก็คุณต่ายอรทัยไปทำบุญค่ะค่ะ